คุณผู้ชมคะมีไฟไหม้ค่ะเกิดขึ้นที่กลางเมืองนครราชศรีมานะคะ
ไฟไหม้บ้านสี่หลังแล้วก็คนก็โหหนีตายกันระทึกอะค่ะ
คาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรเนี่ยค่ะ

เปลวเพลิงควันไฟเนี่ยนะคะ
รถดับเพลิงจากเทศบาลนครราชศรีมา
คันนะคะมาช่วยกันนะคะอันนี้ในซอย
ถนนเบนจรงซอยแปดทับแปด อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ต้นเพลิงเป็นบ้านสองชั้นเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ

ไฟกำลังไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว

เจ้าหน้าที่ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนะคะ
แต่ด้วยบ้านต้นเพลิงส่วนใหญ่เป็นไม้อะค่ะ
บ้านไม้แล้วก็ปลูกแบบติดติดกันนะนะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เสียหายไปสามหลังสามหลังเนี่ยเสียหายแบบทั้งหลัง
ส่วนอีกหลังนึงเสียหายบางส่วน
นายสังวานดงแสนคำอายุหกสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดห้าสองนะคะ
ก็เป็นบ้านหลังที่อยู่ติดกับบ้านต้นเพลิงค่ะ
ไฟไหม้เสียหายทั้งหลังเลยครับร้องไห้แทบเป็นลมอะค่ะ
เพื่อนบ้านต้องช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าช่วงเกิดเหตุ
บ้านหลังต้นเพลิงซึ่งเป็นบ้านสองชั้นอยู่ติดกับบ้านของนางสังวานเนี่ยนะ
ไม่มีใครอยู่บ้าน ตัวเองก็มีอาชีพรับจ้าง
รีดเสื้อผ้ากำลังรีดผ้าอยู่ในบ้านนะคะ
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งที่บ้านต้นเพลิงอะนะ
เปิดหน้าต่างไปดูไฟพุ่งออกมาเลย
แล้วก็ลามมาที่บ้านของตัวเองมาเร็วมาก

ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรออกมาเลยสักอย่างเดียว
ได้ยินเสียงยังไง ได้ยินเสียงมันระเบิดตุ้มขึ้นอย่างเงี้ยตอนนี้ได้ยินเสียงคนคนโวยวายพอโวยวายแล้วก็ขึ้นออกแล้วตอนนี้หันไปไหนไม่ได้
เมืองต้นนะคะอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายนะคะ

สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวจะหาสาเหตุที่ชัดเจนเพิ่มเติมต่อไปนะคะ